กระผม นายชลน่านศรีแก้ว
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย
กระผมได้รับมอบหมายจากผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
หัวหน้าพักเพื่อไทย ให้เป็นผู้สรุปอภิปราย
ในยติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ
ท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ รัฐมนตรีอีกเก้าท่าน
ท่านประธานที่เคารพครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เป็นการทำหน้าที่ ตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูญ มาตรา
เป็นมาตรการที่ เราถือว่า มีความจำเป็น
และเป็นมาตรการที่เข้มข้นที่สุด ในการตรวจสอบ ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
เพราะฉะนั้น ในการ ดำเนินการการอภิปรายในครั้งนี้
ที่เราเริ่มมาวันนี้เป็นวันที่สี่ตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นมา
จึงเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของฝ่ายนิติบัญญัติ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ฐานะผู้ที่ได้รับมอบอำนาจอธิปไตยมาจากพี่น้องประชาชน
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมเองต้องกลับเรียนท่านประธานผ่านไป
อย่างท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีด้วยความขอบคุณยิ่งนะครับ
ที่ ท่านเองและคณะมตรีโดยเฉพาะรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย
ได้ให้ความใส่ใจ ได้ให้ความสนใจที่จะ ทำให้การอภิปรายครั้งนี้
ให้เป็นไปโดยเป็นไปตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูลแม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง
นั่นก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาในการทำหน้าที่ของพวกเรา
ผมกลับเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าการทำหน้าที่ของสมาชิกฝ่ายค้าน ทุกคนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้อภิปราย หรือผู้ที่ลุกขึ้นมาทักท้วง ข้อบังคับ
ล้วนทำด้วยใจสุจริตครับ ทำด้วยใจสุจริต
การใช้ วาทะถ้อยคำหรือกิริยา การแสดงบางสิ่งบางอย่าง
อาจจะ ทำให้หลายท่านหลายคนรู้สึกไม่สบายใจ
ผมเองเนี่ยนะที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำฝ่ายค้านต้องขอกลับอภัย
เป้าหมายของเราเราต้องการจะทำหน้าที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด
ในระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ระบบรัฐสภาเรา
ต้องมีการตรวจสอบถวงดุลซึ่งกันและกัน
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและความผาสุขของพี่น้องประชาชนโดยรวม
ท่านประธานที่เคารพครับ ใน การอภิปรายครั้งนี้
ผมต้องขออนุญาต ย้อนกลับไป รวมภาพ ของการดำเนินการทั้งหมด
นำเรียนท่านประธานผ่านไปยัง เพื่อนสมาชิกนะครับในสภานี้ทั้งหมด
ในฐานะที่จะเป็นผู้ตัดสินใจ ที่จะลงมติ ในยตินี้
และผ่านไปยังท่านคณะรัฐมนตรี แล้วก็ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกคนนะครับ
แนวทางการอภิปรายของเรา ท่าน ประธานวิปฝ่ายค้าน
ดรสุรินทร์คลังแสงได้นำเรียนไปแต่แรกนะครับ
หลังจากที่ท่านผู้นำฝ่ายค้าน เป็นผู้เสนอยติท่านแรกนะครับ
ได้อภิปรายนำแถลงยติไป

ได้ปูภาพการอภิปราย
ทั้งหมดนะครับให้ท่านประธานแล้วก็สมาชิกสภาแห่งนี้
ได้เห็นภาพเชิงกว้าง เป็นการชี้เป้าไป
ในแต่ละ ข้อกล่าวหา
ในแต่ละ ท่าน รัฐมนตรีที่จะถูกอภิปราย
หลังจากนั้นเรามีสมาชิกทั้งหมดครับสามสิบเก้าคน เป็นผู้อภิปราย
เปรียบเป็นยุทธการที่ท่านดรสุธินคลังแสงนะครับ
ได้เปรียบไว้ เพื่อให้เห็นภาพในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นทหาร
ก็บอกว่าเป็นยุทธการที่เราชี้เป้าและเข้าไปยิงเป้า
ลำของเรานะครับ ได้ดำเนินการ ยิงเป้าถล่มเป้า
ในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนเห็นภาพครับว่าเป็นอย่างไร
ส่วนคะแนนจะเป็นอย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ตัวผมเองภาคภูมิใจครับ ได้เห็นภาพของ สมาชิกฝ่ายค้านทุกคนได้ลุกขึ้นทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบครับ
มีความเตรียมพร้อมประเด็นข้อเก่าหาชัดเจน
ชี้ให้เห็นเรื่องของความผิดพลาดบกพร่องความล้มเหลว ตามข้อกล่าวหาหรือตามข้อกล่าวหาอื่นๆได้อย่างชัดแจ้งนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาต ในยตินะครับมีข้อกล่าวหาไล่เรียงไปตาม ลำดับของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
แต่ผมจะขออนุญาตรวมสรุปเป็นข้อกล่าวหา รวมๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ มีอยู่สี่เรื่องครับ
เรื่องที่หนึ่งครับ เป็นเรื่องของความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน

เรื่องที่สองครับท่านประธานครับ เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการทุจริตเอื้อประโยชน์ การปล่อยปละละเลยมีการช่อฉนนะครับเอื้อพวกพ้องนี่เป็นกลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สามครับเป็นเรื่องของการกระทำผิดต่อกฎหมาย กระทำผิดต่อจริยธรรม กระทำผิดต่อเรื่องของหลักนิติรัฐนิติธรรมและก็เรื่องของสิทธิมนุษยชน
นั่นเป็นกลุ่มที่สามและกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มที่สี่ เป็นเรื่องของ การไม่ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์เป็นประมุข และ
นอกจากจะไม่ยึดมั่นแล้วเนี่ย ยังมี กลไกกระบวนการที่จะทำลายล้างทางการเมือง ทำลายล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันนั้นคือข้อกล่าวหาทั้งหมดครับท่านประธานครับ
ผมกลับมาด้วยความเคารพว่า เหตุและสาเหตุโดยรวมนะครับก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดเนี่ย ว่ามันเกิดจากอะไร ในสิ่งที่เรากล่าวหาท่านไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตไม่ว่าจะเป็นขัดหลักนิติรัฐนิติธรรมนะครับกระทำผิดต่อกฎหมายหรือทำลายล้างระบอบประชาธิปไตยเนี่ย

ผมขอหยิบ แนวทาง ที่ท่านประธานวิปได้ นำเสนอไปแต่ต้นมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นการยอมรับนับถือจากต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ปรากฏชัดกับสายตาว่าเวลาผู้นำของเราไปในต่างประเทศ
พฤติการพฤติกรรมต่างๆ เรื่องการต้อนรับเรื่องให้การยอมรับนับถือเป็นอย่างไร
ซึ่งจุดนี้เองนะครับ มีท่านน้ำตรีมาตอบแทน
โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่า ได้รับการต้อนรับนับถืออย่างดียิ่ง
แต่สิ่งเหล่านั้นไปตรวจสอบกันจริงนะครับ
เราก็จะเห็นว่ามีบางประเทศเท่านั้นเอง
ประเทศใหญ่ที่เขายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
คำนึงสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนเนี่ย

เป็นมูลเหตุที่สำคัญที่เกิดทำให้เกิดความล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ
ก็คือความรู้ความสามารถ

วุฒิภาวะนะครับ
แล้วก็ตัวท่านรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหา
ไร้ประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน
สาเหตุต่อไปครับท่านประธานครับ แน่นอนครับ พูดกันมาก
เป็นทั้งเหตุเป็นทั้งผลเป็นทั้งแนวทางด้วย
ก็คือเรื่องการทุจริต การแสวงหาผลประโยชน์
เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
เรื่องต่อไปครับ เรื่องของจริยธรรม
เก่าหาที่มีเกือบทุกรัฐมนตรีครับ แล้วจะเป็นประเด็นหนึ่งที่
เราจำเนินการต่อเนื่องหลังจากที่จบการอภิปรายแล้วก็คือ
ส่งให้องค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับได้ พินิจพิจารณาดู
ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายท่านมีลักษณะของ ฝ่า
ฝืนไม่ปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่าง
ร้ายแรงหรือไม่นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ การไม่ยึด
มั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาก
สันสุขเป็นมุกทำให้การเมืองเกิดวิกฤตล้มเหลวอันนี้
เป็นมูลเหตุที่หมดที่ที่ผมจะนำเรียนแล้วก็ขยายราย
ละเอียดต่อไป จาก สาเหตุที่ผมกล่าวไปนะครับ เพื่อนสมาชิกได้
อภิปราย ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นผมสรุปคร่าวๆให้
ท่านประธานได้รับทราบนะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดเรื่อง
หนึ่งครับ เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือผลกระทบ ที่เป็น
ความล้มเหลวทางเศรษฐกิจที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่เฉพาะ สองสามปีนี้นะครับ ในรัฐบาลที่ท่านบอกมาจาก
การเลือกตั้งไม่ใช่ครับ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมา มี
ความถดถอยอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องการเติบโต
ทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งรายละเอียด เพื่อนสมาชิกได้ชี้
เห็นไปแล้ว ทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็น ระดับมหาภาคหรือ
จุลภาค ถึงระดับฐานรากของ ครัวเรือน มีความยากจน
เพิ่มขึ้น อย่างเห็นได้ชัดครับมีตัวเลขแสดงให้เห็น และ
สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือความเหลื่อมล้ำรวยกระจุกจน
กระจายนะครับ แต่ว่าหลายท่านก็มีความเห็นแย้งว่า โรยกระ
จุก แคบลงเรื่อยๆ แต่ถือสินทรัพย์มากขึ้น จนกระจาย ของ
ข้างจะไม่เป็นความจริงครับมันจนเท่าเทียมกันหมด สิบเปอร์เซ็นต์ รวยกระจุก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนเท่าเทียม
กันเป็นความรู้ความสามารถที่ยิ่งใหญ่มากที่อาจจะกล่าว
ชมในสภานี้ก็ได้นะครับ ว่าท่านทำให้คนในประเทศ
นี้ ไม่มีความเหลื่อมล้ำ เพราะจนทั่วหน้า ท่านประธานครับ ผล
กระทบที่เกิดขึ้น เราจะเห็น กลุ่มทุนใหญ่นายทุนใหญ่ มี
ผลประกอบการ เรื่องของการทำธุรกิจ อย่างก้าวกระโดดครับ
เติบโตอย่างก้าวกระเด็ดก้าวกระโดดสามเท่าสี่เท่าใน
สองสามปีที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องแปลกครับท่านประธานครับขณะที่
ร้อยละเก้าสิบของพี่น้องประชาชนจนลง แต่คนบางกลุ่ม
ไม่ถึงร้อยละสิบ มีรายได้ มหาศาลเป็นแสนแสนล้าน
สิ่งที่เราพบเราเห็นนะครับแน่นอนครับศักยภาพในการ
แข่งขันกับต่างประเทศเราลดลงอย่างมากการส่งออก สู้
ใครไม่ได้ครับ สู้ใครไม่ได้ แม้กระทั่งเรื่องของ ธุรกิจ
ออนไลน์ค้าขายออนไลน์ ที่จะเป็นโอกาสของกรมคนรุ่นใหม่
ของกลุ่มสตาร์ทอัพขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษครับ ก็ถูกเบียด
แยกไปอย่างชัดเจนไม่มีศักยภาพไม่มีโอกาส แล้วก็สิ่ง
สุดท้ายนะครับที่ผมได้นำเรียนก็คือเรื่องความเชื่อมั่น
จากต่างประเทศ ความเชื่อมั่นจากต่างประเทศเมื่อสักครู่ผม
นำเรียนไปนะครับในมิติของการยอมรับนับถือแต่ว่าสิ่ง
หนึ่งที่จะเกิดปัญหาต่อไปเนี่ยที่ในสภาแห่งนี้ได้
ยกขึ้นมาพูดและผมขอเน้นย้ำนะครับ เราจะถูกนานา
อารยประเทศที่ยึดมั่นใน การปกครองระบอบประชาธิปไตย
เสรีนิยม ออกมาตรการที่มา กำหนด วิถีชีวิตของประเทศ
เราของพี่น้องประชาชนในคนบ้านเรา ท่านประธานครับใน
อนาคตอันใกล้ หลายประเทศจะมีมาตรการที่บอกกับประเทศเรา
ว่าเขาจะบอยคอร์ดหรือเขาจะแซงชั่น จะคว่ำบาด ต้องขออนุญาตประธานครับ
ในบางครั้งผมอาจจะเผลอใช้ภาษาอังกฤษไป แต่นั่นมัน
เกิดขึ้นจริงๆที่เขากำลังเริ่มที่จะทำไม่ว่า
จะเป็น ยู เอ็น สหภาพยุโรป ตัวสหรัฐอเมริกาเอง ตัวเยอรมัน
กฎหมายแมกเนสกี้ท่านท่านครับ อันตรายมากต่อประเทศไทย เขาใช้สำหรับ
ผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชน ถ้าบุคคลไหนใคร ในราชอาณาจักร
ไทยเนี่ยมีพฤติการพฤติกรรมที่เข้าข่ายเป็นการละเมิดสิทธิ
ชน เขามีมาตรการที่ใช้กฎหมาย ฉบับนี้ พม่าโดน
ไปแล้วครับ พม่าโดนไปแล้ว หลายคนถูกระงับ แช่แข็ง
บัญชีอะไรต่างนี่เป็นเรื่องที่จะทำให้คนของประเทศ
เรามีความยุ่งยากลำบากมากในจากการเดินทางที่ ไปทำมา
หากินไปทำมาค้าขายกับนานาประเทศ
ที่กรบครับ สิ่งที่ ผมเองต้องกลับเรียนท่านประธานครับ
เหตุการณ์ต่างหรือผลที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปผมขออนุญาตกลับมาสรุป ให้เห็นชัดขึ้น
มันมีเหตุครับ มันมีเหตุไม่ใช่ว่ามันอยู่ๆมันก็เกิดขึ้น
เริ่มตั้งแต่มีการยึดอำนาจ เข้ามา ปกครองประเทศ
ยึดอำนาจแล้ววางแนวทางการสืบทอดอำนาจโดยการใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือ
การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
เป็นประมุข รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดครับ ปกครองด้วยหลักกฎหมาย rule of law
แต่ว่ารัฐมนุนฉบับที่เขียนขึ้นมาเนี่ยวางโครงสร้างในการสืบทอดอำนาจทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่อำนาจของตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองฝ่ายการเมืองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมาจากการเลือกตั้ง องค์กรอิสระองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆที่ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญอย่างเนี้ย
ถูกวางโครงสร้างไว้หมดเพื่อสืบทอดอำนาจ
และที่สำคัญท่านประธานครับ จากรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ที่เราเรียกว่ามสี่สิบสี่เนี่ย ผมต้องเรียนกับท่านประธานว่าอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย

มันเป็นระบอบหนึ่งในการปกครองม สี่สิบสี่ เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดครับ
ออกมาแล้วเนี่ย สามอำนาจอธิปไตยเราไม่ว่าจะเป็นนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
อยู่ในตัวผู้ใช้อำนาจมสิบสี่ทั้งหมด
นั่นหมายว่าท่านนายกรัฐมนตรีเอง หัวหน้าคอสชในอดีต

ทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติได้ ก็คือเขียนกฎหมายมาได้เลยด้วยตัวเอง
ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารบังคับใช้กฎหมาย เอากฎหมายไปใช้ด้วยตัวเองได้
แล้วก็ตีความกฎหมายด้วยตนเองอีกว่าชอบไม่ชอบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ
มสี่สิบสี่ท่านประธานครับเจตนารมณ์เนี่ยเขาต้องการให้ใช้
ในเรื่องที่บรรยัติไว้ในน้ำนูนเท่านั้นชัดเจนครับเพื่อการปฏิรูป
เพื่อการสร้างความสามัคคีสมานฉันท์นะครับเพื่อป้องกันระงับยับยั้ง
ของประเทศชาติของ เศรษฐกิจของประเทศนะครับของราชบัลลังก์
อันนี้เขาเขียนไว้ให้ใช้มสี่สิบสี่แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นเนี่ย
ปรากฏว่า ท่านนายกรัฐมนตรี สมัยเป็นรัฐบาลคอสช.
ท่านนายกรรมตรีสมัยเป็นรัฐบาลเลือกตั้งที่ยังมีอำนาจมสี่สิบสี่อยู่
ใช้ม สี่สิบสี่ อย่าง พร่ำเพรื่อ เรียกว่าตามอำเภอใจ
ไม่ว่าจะเป็นการไปยกเลิก ไปยับยั้งไปยกเว้น บรรดาตัวบทกฎหมายต่างๆ
ซึ่งเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปเยอะครับ ผลพวงกันกับการใช้มสิบสี่
ปรากฏให้เห็นเป็นสิ่งที่เรามากล่าวหาท่านเนี่ยในวันนี้
หลายเรื่องครับเป็นผลพวงจากมสิบสี่ซึ่งผมจะขยายความต่อไป
ยกเลิกระงับยับยั้งยกเว้นเพื่อ การสืบทอดอำนาจและการครองอำนาจต่อไป
ผมยกตัวอย่างง่ายท่านประธานครับ
มสิบสี่ไป ปิดเหมืองทองอัคราซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียด
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่ในอำนาจและครองอำนาจต่อ
มันก็เลยก่อปัญหาอย่างมากมาย
มันก็เป็นเหตุให้เราต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านในวันนี้
ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมจะต้องเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
การทำลายล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ผมเองเป็นผู้อภิปรายและขึ้นภาพให้เห็นว่า
มีกระบวนการสมคบคิด ร่วมกันคิดนะครับ
แบ่งแยกหน้าที่กันทำ เพื่อที่จะครองอำนาจ
ผ่านกระบวนการสามป่อที่ผมชี้ให้เห็นแล้ว
ครองอำนาจทางด้านการเมืองก็มีหัวหน้าพักการเมือง
ครองอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินกระจายไปทั่วประเทศ
ผ่านส่วนราชการส่วนภูมิภาคผ่านส่วนท้องถิ่น

กลไกการปกป้องรักษารัฐมนูล
ก็มีคนที่มาดูแลเป็นการเฉพาะ
ผ่านตัวท่านนายกรัฐมนตรีผ่านไปที่ องค์กรต่างๆที่ท่านสร้างขึ้นมา
มีเงื่อนงำอะไรหลายอย่างครับที่แฝงเร้นไป
ผมพูดในสภาแห่งนี้วันที่ผมอภิปรายบอกว่า
ทำไมพี่น้องสื่อมวลชนตั้งชื่อเราว่าเป็นปลวกสภาปลวก
เขาเห็นภาพครับ เขาเห็นภาพว่ามันมีการกัดกินกัดเซาะ
ค่อยกินเข้าไปทีละนิดละนิดบ้านทั้งหลังไม่รู้ตัวเลยครับ
เมื่อปลวกมันกินหมดมันยุบให้เห็น เช่นกันครับท่านประธานครับ
การกัดกิน กัดซ้อบ่อนทำลายประชาธิปไตยขณะนี้มันเป็นอย่างนั้น
ผมได้ชี้ให้เห็นไปแล้วก็หวังว่าเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในสภาแห่งนี้
จะร่วมกันนะช่วยกันแก้ไขครับ ถ้าเรามีโอกาส ทำให้ระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์เป็นมุกเนี่ยในระบบรัฐสภากลับมา ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นะครับ
ประชาธิปไตยแบบไทยๆที่ท่านอ้าง หลายเรื่องมันไม่สอดคล้องไม่เหมาะสมครับ
ถ้าเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆจริงนะครับเพื่อคนไทยทั้งปวงจริงเนี่ย
ไม่มีใครว่าครับ แต่แบบไทยๆเฉพาะบางกลุ่มบางพวกนี่อันตรายที่สุดครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพ จากการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกครับ
มีข้อกล่าวหาเป็นรายบุคคลไปยกประเด็นขึ้นมาให้เห็นชี้ให้เห็นเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในการอภิปรายตลอดมาก็คือว่า
คำตอบครับ คำตอบชี้แจงข้อกล่าวหา ที่ท่านรัฐมนตรีโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีพยายาม
มีโอกาสออกมาตอบตลอด เว้นแต่วันนี้นะครับ เว้นแต่วันนี้ ที่มีข้อตกลงว่า
ขอให้ใช้เวลาน้อยที่สุดถ้าอยากจบวันนี้เนี่ย
ให้รัฐมนตรีที่ชี้แจงใช้เวลาให้น้อยสุดเพื่อได้จะจบในวันนี้ให้ได้
ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณครับที่ ทุกฝ่ายได้ให้ ความร่วมมือทำให้การอภิปรายของเรา เป็นไปด้วยดีอย่างนี้
ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับ การตอบน้อย ไม่ได้เกิดประโยชน์กับ ผู้ที่ถูกอภิปรายนะครับ ท่านสูญเสียโอกาส
ท่านสูญเสียโอกาสเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตมาสี่วันเนี่ย
เวลาสมาชิกเราอภิปรายนะครับ มีอยู่ หลายเรื่องในทิศทางการตอบ

หลายเรื่องที่ถามที่อภิปรายในสภาไม่ชี้แจงไม่ตอบเลย
ที่สร้างความเสียหายที่กรุงไทย
ที่เพื่อนสมาชิกนะครับอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อภิปรายท่าน
อาจจะดึกไปสักนิดเมื่อวานแต่วันนี้ก็ไม่ตอบ

กรณีที่สองครับตอบครับ
แต่เบี่ยงเบนประเด็นถามเรื่องเหมืองทอง

ตอบไปบอกว่าจำนำข้าว
จำนำข้าวต้องชดใช้หนี้ถึงสิบสองปี

โดยเฉพาะภาษาสื่อมวลชนนะครับผมต้องขออนุญาตท่านประธานครับ
นำภาษาพี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนมากราบเรียนท่านประธาน
เขาเรียกถามวัวตอบควายต้องขออภัยครับถ้าไม่สุภาพ

เลี่ยงประเด็นและยอกย้อนกลับมา
แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งท่านประธานครับเป็นที่น่าสนใจ

ก็คือว่าเมื่อสมาชิกอภิปรายเสร็จ
ที่ฉายผ่าน จอมอนิเตอร์ตรงนี้
ทีมงานของท่านมนตรีด้วยนะครับที่ทำสไลด์เร็วมากเลย

คนอื่นเขาอาจจะบอกว่าเขาสอบรั่วไหมนะผมผมมั่นใจครับไม่มีรั่ว

สันนิษฐานว่าท่านเองรู้แนวก็เลยไปทำ เตรียมทำเฉลยไว้
เพราะหลายเรื่องที่ท่านยกมาตอบเนี่ยครับไม่ได้ตรงกับที่เขาอภิปรายท่านเลย
ท่านประธานครับ
มักจะมีถ้อยคำ พูดกับเพื่อนสมาชิกในฐานะผู้อภิปรายบอกว่า
มองไปแล้วในแง่ลบผมต้องกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า
การอภิปรายเป็นการกล่าวหาว่าท่านกระทำผิด
ทักษะลีลามันต้องเป็นไปตามสิ่งที่เขารู้สึกครับ
จริงอยู่ครับการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนรัศดรนี้เหมือนเป็นละครเนี่ย
แต่มันเป็นละครจริงครับทำจริง
พวกเราที่อยู่ในสภาแห่งนี้รู้ครับหลังจากที่เราหมดหน้าที่
ตรงนี้เราออกจากห้องนี้ไปเนี่ย
เราเป็นพวกกันเป็นเพื่อนกัน ต่างฝ่ายต่างแบ่งกันทำหน้าที่
โต้เถียงกันสุดๆครับแต่ออกจากตรงนี้ไป
มันเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมของเราเราคือเพื่อนกันพวกกัน
พี่น้องประชาชนเลือกเรามาทำหน้าที่เหมือนกันแต่บทบาทต่างกันเท่านั้นเอง
หน้าที่ผู้แทนแต่บทบาทต่างกัน
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสนับสนุนฝ่าย ฝ่ายที่เห็นต่าง
เป็นธรรมชาติครับท่านประธานครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือว่าเวทีแห่งนี้ในยุคหลังๆครับ
หลายท่านพอออกจากสภาไปแล้วไม่มองหน้ากันนะฮะ
มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมใหม่เถอะครับ
หลายคนเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดหลังบัลลังก์มาเผยในสภา
เช่นจับมือถือแขนกราบอกอะไรต่างเป็นต้น
อันนั้นเป็นลักษณะของความเป็นมนุษย์ครับ
ออกจากห้องนี้ไปแล้วก็คือความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน
จริงอยู่ครับตำแหน่งหน้าที่อาจจะแตกต่างกันก็ให้ความเคารพกันไป
แต่ไม่ได้อาฆาตมาตร้ายกัน มองหน้ากันไม่ดีไม่มีครับ
มันควรเป็นอย่างนั้น และสิ่งที่สำคัญท่านประธานครับ
ในการอภิปรายไม่วางใจเนี่ยคำตอบท่านสำคัญครับ
ถ้าท่านไม่ตอบ พวกผมนะครับเป็นผู้กล่าวหาถือว่าท่านยอมรับฮะ
เป็นไปตามที่กล่าวหาเลย ถ้าท่านไม่ตอบนะครับ
หรือท่านตอบไม่มีน้ำหนักไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน
พวกผมก็ถือว่าพวกผมได้เปรียบสิ่งที่ผมกล่าวหาเป็นจริง
เหมือนกับแนวทางการแถลงปิดคดีท่านประธานครับ
พยานหลักฐานต่างสารท่านฟังบอกว่า
ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้
จึงสั่งให้พิพากษาจำคุก แต่ของเราไม่ครับ
ท่านแถลงน้ำหนักฟังไม่ได้ก็เพียงแต่อ้อนวอนมาในสภาแห่งนี้

นั่นคือเราอยากเห็น สำหรับการทำหน้าที่ของพวกเรา
ท่านประธานครับ ภาพทั้งหลายทั้งปวงที่ผมปือพื้นมาเนี่ย
คือบรรยากาศกว้างที่เราทำหน้าที่มาในสี่วัน
แต่การอภิปรายของเราครับเราอภิปรายเป็นรายบุคคล
เรากล่าวหาเป็นรายบุคคล ในพฤติการพฤติกรรมแห่งการ
ทำหน้าที่ของท่านในบริหารราชการแผ่นดิน
ผมจะขออนุญาตท่านประธานครับนำเอาประเด็นที่เรากล่าวหา
และก็มีการตอบชี้แจง ของท่านรัฐมนตรีแต่ละท่าน
เฉพาะประเด็นที่สำคัญนะครับ
เฉพาะประเด็นสำคัญที่เป็นประเด็น
เพื่อจะได้ช่วยกันพิจารณาว่าท่านจะลงคะแนนไว้วางใจหรือไม่
และฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่จะมีผลในอนาคต
ท่านแรกครับ ผมขอเริ่มที่ท่านน้ำตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ อภิปราย
โดย เลขาพรรคเพื่อไทย ท่านประเสริฐจันทรรวงทอง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและสิ่งที่เราเห็นเนี่ย
ภาคภูมิใจมากครับ สมาชิกหลายท่านเจอหน้ากัน
ถามหาท่านลำตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าไปไหน
หลายคนตอบบอกว่าไป ไอ ซี ยู
ไป ไอ ซี ยู ท่านประธานครับเขาตัดสินไปแล้ว
จากการอภิปรายจากการตอบชี้แจง เรื่องทุจริตถุงมือยางครับ
ผู้อภิปรายได้ชี้ให้อย่างเห็นชัดว่าสิ่งที่เขากล่าวหาเนี่ย
หลักฐานข้อมูลข้อที่จริงที่เขามาแสดงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียง
หรือภาพฉายที่ถ่ายออกมาจาก แอปพลิเคชัน ไลน์
การทุจริตถุงมือยางครับ
การทำสัญญาลวง
เพื่อจะเอาเงินอคศออกมาใช้ สองพัน ล้าน สองพัน

จัดหาถุงมือยางส่งให้กับผู้ที่สั่งซื้อมา
ผู้ที่สั่งซื้อมาที่อยู่จากต่างประเทศ
มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้าน

กลไกตรงนี้ท่านผู้อภิปรายได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า
มีความเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร
และที่สำคัญครับประเด็นที่ตั้งข้อกล่าวหาที่สำคัญที่สุดคือ
ผู้ที่ทุจริต หรืออยู่ในกระบวนการทั้งหมดเป็นผู้ใกล้ชิด
เป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์กับตัวท่านรองนายกรรมตรี
และลำตีอย่างแนบแน่นและเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในสมัยที่ท่านมาดำรงตำแหน่ง
เพราะคำตอบของท่านเนี่ยครับ ท่านตอบชี้แจง ผมเองเนี่ยรัก
รบศรัทธาครับและเขาใช้เป็นตัวอย่างในการทำหน้าที่ทางการเมือง
แต่ว่าผมทำหน้าที่ตรงนี้ผมต้องสรุปตามสิ่งที่เป็นสิ่งที่เห็นและข้อเท็จจริง
ในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญช่ำชองโดยเฉพาะงานสภา
สมัยท่านอภิปรายสรุปรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ท่านตอบชี้แจง มันมีอาการหลายๆเรื่องที่ปรากฏมา
เพื่อแปลกนะครับ ไม่สันนิษฐานว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่าสื่อมวลชนเอาไปขยายภาพมาก ประเด็นที่ท่านตอบนะครับ
ที่ทำให้ผมกล้าพูดว่าท่านอยู่ใน ไอ ซี ยู เนี่ยนะครับ คือท่านยอมรับโดยสุจริตใจว่ามันมีการทุจริตจริง
ท่านเป็นคนพูดเองครับ โดยใช้คำพูดบอกว่า
อภิปรายไม่ไว้วางใจประธานบอร์ดอคสไม่ไว้วางใจผู้อำนวยการอคส.
แล้วก็บอกว่าผมจะจัดการดำเนินการดำเนินการให้ถึงที่สุดในเรื่องของ
ความผิดนั้นนั้นท่านยอมรับครับ ยอมรับว่ามีทุจริตจริง

ผู้อภิปรายกล่าวหาว่าคนที่อยู่ในกระบวนการทุจริตเนี่ย
เป็นคนใกล้ชิดสนิทสนม มีความผูกพันกับตัวท่านเอง
ท่านไม่ชี้แจงครับ ไม่ชี้แจง
เพียงแต่มีคำตอบย้อนแย้งบอกว่า รู้จักแล้วทำไม
คนรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะไปทำผิดหรือทำถูก
ทำผิดกฎหมายไม่ถูกดำเนินการไม่ถูกลงโทษหรืออย่างไร
มันเป็นคำตอบย้อนแย้งไม่ได้ชี้แจงเลยว่า
ความผูกพันเกี่ยวพันธุ์ของท่านไม่มีผลต่อเรื่องการทุจริต
แต่ท่านคงชี้แจงไม่ได้เพราะมันเป็นหลักฐานทนโทษ
จำนวนด้วยหลักฐานแล้ว ก็จำเป็นต้องเลี่ยงอย่างนั้น
และที่สำคัญครับ ผมเองเสียดายครับ
แล้วก็เสียใจด้วยไม่อยากได้ยินคำพูดจากปากท่านเลยบอกว่า
ท่านเป็นรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้กำกับดูแลเป็นแค่นายไปรษณีย์
ในการแต่งตั้งประธานบอร์ดก็ดีนะครับไม่มีอำนาจแต่งตั้งผอ.

พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยอคสตรงนี้ มาตราสิบสามท่านบอกท่านมีหน้าที่แค่นี้ในการที่จะกำกับดูแล สิ่งที่ท่านชี้แจงมาท่านครับถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีและเปรียบตัวเองเป็นไปในไปรษณีย์แค่นั้นน่ะ ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะพิจารณาเป็นคนแรกเลยฮะ รัฐบาลนี้คงไม่ได้อยากให้เอารัฐมนตรีมาเป็นแค่ไปรษณีย์
บทบาทการกำกับดูแลเป็นไปตาม คำสั่ง ของท่านนายกมอบหมายหน้าที่ไป
กำกับดูแลครับ ไม่ใช่แค่นายไปรษณีย์ถือไปให้ครม.ในการแต่งตั้งบอร์ด
และบอร์ดที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นสมัยท่านคนใกล้ชิดท่าน
เพราะฉะนั้นแค่สามข้อนี้นะครับ ท่านก็ ตอบชี้แจง
ไม่มี หลักฐานหรือไม่มีน้ำหนักเพียงพอแล้วศาลตัดสินเลยครับ
จำเป็นต้องจำคุกท่านตามคำกล่าวหาถ้าเป็นคุกทางการเมืองก็คือยกมือไม่ไว้วางใจครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านรัฐมนตรีต่อไปครับ
คนที่สองครับ ผมขอยกรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
เดิมท่านอยู่ฝ่ายความมั่นคงปัจจุบันก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ที่ยังไม่มีฝ่ายไม่มีงานดูแล เป็นนายกเป็นทั่วไป
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
ประเด็นที่ผมจะหยิบมา ขยาย ให้ท่านประธานได้รับทราบ
ประเด็นข้อกล่าวหามีเยอะมากครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็น
เอาแค่ประเด็นสองประเด็นที่ชัดเจน

เรื่องทุจริตขุดลอกแหล่งน้ำองค์การทหารผ่านศึกครับ
ทุจริตอพศ เรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ปีห้าแปดท่านประธานครับ
จริงอยู่มันมีผลเกี่ยวเนื่องอยู่ในมิติของเรื่องการกล่าวหา
เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
มีความซื่อสัตว์สุริตไม่ที่ประจักษ์นะครับ
เอื้อประโยชน์ แสวงหาผลประโยชน์
ก็เลยเอามา เป็นประเด็นเป็นข้อกล่าวหา
มีผู้อภิปรายสสนภาพรท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์นะครับ
ท่านนิคมบุญวิเศษ แล้วก็ตัวผมเอง
แต่ประเด็นที่ผมไม่ปลายเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนี้
ท่านตอบชี้แจงคำข้อกล่าวหาอย่างไรครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวกับผม
ยิ่งไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวกับผมท่านประธานครับ
นี่คือยอมจำนวนต่อหลักฐาน
ยอมจำนวนต่อข้อเก่าหา ตัดสินได้เลยครับ
ก็ไม่ชี้แจงแสดงว่าท่านยอมรับ
แต่ผมมีหลักฐานมีข้อมูลที่จะนำเรียนท่านประธานครับ
เอกสารนี่มีเป็นปึ้งเลยครับท่านประธานลำดับขั้นตอนต่างๆ
ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิทย์โดยตรง
ว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเกิดในสมัยท่านอย่างไร
ปล่อยปะละเลยให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างไร
ท่านประธานครับ เรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ท่านปฏิเสธว่าไม่ได้เกิดสมัยท่าน

ข้อที่จริงเกิดปีห้าแปดครับท่านประธานครับ
ผมย้อนไปนิดเดียวก็คือ องค์การทหารผ่านศึกครับ
ด้วยความหวังดีของผู้ที่ดูแล
ก็คือท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยครับ
ในฐานะที่เป็น นายกองค์การ ทหารผ่านศึก
อยากให้พี่น้องทหารผ่านศึกได้มีรายได้
ก็เลยมีกระบวนการการที่จะหารายได้
ช่องทางนะครับ

ในการที่จะดำเนินการเรื่องการขุดลอก
แหล่งน้ำเดิมอยู่ที่
ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยท่านประธานครับ
ขอทำความตกลงผ่านกระทรวงการคลังไป
ที่เลขาคอสชส่งให้คอรมอคอรมอมีมติอนุมัตินะครับ

ให้องค์การทหารผ่านศึกไปดำเนินการในการขุดลอกแหล่งน้ำ
แต่ว่าเงื่อนไขต้องดำเนินการเองทำเอง
ห้ามจ้างผู้รับเหมาช่วง

องค์การทหารผ่านศึกเองไม่มีภารกิจเฉพาะด้านนี้เลย

หลีกเลี่ยงอย่างไรที่จะทำเอง
ง่ายครับท่านประธานครับระเบียบไม่ได้ห้าม
ก็ไปทำสัญญาเช่าเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร
มาเพื่อจะดำเนินการเอง

มีเสมือนในหน้าบริษัทยักษ์ใหญ่ของเขาประจำภาคเลยครับ
กระจายเม็ดเงินที่รับไป สองพันสี่ร้อย ล้านเนี่ย

เรื่องมันแดงมีการฟ้องร้องกัน
มีบริษัทหนึ่งครับเป็นผู้รับเหมาไปดำเนินการ

ปลอมหนังสือมอบอำนาจไปรับเช็คจาก

เหตุการณ์ที่เกิดในสมัยปี

ฟ้องเนี่ยเมื่อปีหกศูนย์ครับท่านครับ

ร้องถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ

ไปร้องกองปราบกองปราบโอนคดีไปที่

ไม่มีการสารต่อไม่มีการพิ
ท่านประธานครับ

มีการออกระเบียบรองรับ
เงินทอนถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบได้

นั่นหมายความว่าอพศจะได้เม็ดเงินทอนเข้าไปจาก สองพันสี่ร้อย

แต่ไม่น้อยครับในกลไกของการรับเหมาช่วงเนี่ย
มีเงินทอนอีกสี่สิบสอง

ร้อยละห้าสิบสองไม่ทำอะไรครับท่าน
มีเงินทอนออกไปแล้วร้อยละห้าสิบสอง

สี่สิบแปดบาทเอาไปขุดลอกมันจะทำอะไรครับ
มันก็คือ ปัดป้ายแปะปัดแปะปัดแปะ
ถ้าเขารู้กันหากินกับน้ำครับ

หลักฐานหลักการอย่างนี้ท่านปฏิเสธไม่ได้

ไม่ว่ากล่าวหาเพราะว่าผมกล่าวหาท่านไม่ได้แล้ว

อันนี้เป็นหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องจากการอภิปรายมา

ท่านประธานที่เคารพครับท่านน้ำตี

ทั้งพรรค ฝ่ายค้าน

ในเชิงส่วนตัวผมกับท่านเองก็

ท่านนพล ท่านณัฐพลทีปสุวรรณ

ผู้อภิปรายท่านนัทพลมีทั้ง

ท่านปฏิพัฒน์สันติพาดา

ให้ท่านประธานได้รับทราบนะครับว่า

ตัวท่านน้ำนีตอบชี้แจง

ที่ทุกคนพูดกันยังไม่หยุด

คนที่เกี่ยวข้องในวงการนะครับ

สวัสดิภาพสวัสดิการครูและบุคลากร
ทางการศึกษาเขาเรียกว่าสกสค.

ท่านไม่ได้ชี้แจงในสิ่งที่เขากล่าวหา

ถูกต้องตามระเบียบเป็นไปตามหลักเกณฑ์

แสดงให้ท่านเห็นให้เขาชี้ให้ท่านเห็นอย่างชัดเจนครับ

เกี่ยวเนื่องไปถึงพอสกสคระดับจังหวัดด้วยนะครับ

เลขาสกสคเนี่ยชัดเจนครับ
เรื่องอยู่ในกรรมนิการการศึกษาสอบอยู่
เพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาจาก
ครูและบุคลากรการศึกษาในพื้นที่เยอะ

ก็เลยต้องเอาไปดำเนินการตามกระบวนการของ สภาผู้แทนราษฎรของเรา
ที่เป็นที่ว่างของที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชน

หนึ่งฮะส่อไปทางทุจริต
หมายถึงการแต่งตั้งผอสกสคระดับจังหวัดนะครับ
สอง จะเตรียมแก้ไขระเบียบกฎเกณฑ์
เพื่อให้บุคคลที่คนต้องการหรือคนที่ใกล้ชิดเขาได้เข้าสู่ตำแหน่ง
เป็นการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง
และที่สำคัญครับเลขาสกสคเนี่ย
ที่ท่านมีความภาคภูมิใจเนี่ย
เมื่อวานผมเดินสวนอยู่ข้างหลัง

ก็เป็นความจงรักภักดีที่ต้องทำหน้าที่นะครับ
เพราะมันจะมีความเกี่ยวข้องท่านเองต้องมาให้ข้อมูล
ไม่ว่ากันครับ ไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องใกล้ชิดอะไรกับท่าน
แต่ว่าสิ่งที่ผู้อภิปรายได้ยกข้อกล่าวหากล่าวหาท่านเนี่ย
การแต่งตั้งมันชัดเจนครับมีที่มาที่ไปมีการตระเตรียม
รวมทั้งรองเลขาสกสคด้วยครับ

ซึ่งต้องดำเนินการต่อในชั้นกรรมธิการและในชั้นของเราที่จะดำเนินการต่อ
จงใจที่จะกระทำผิดกฎหมายปปชมาตรา
และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก วงเล็บสี่
บุคคลตำแหน่งระดับสูงนะครับ

เขาห้ามไปดำรงตำแหน่ง
ในหน่วยงานของรัฐหรือองค์กร
เอกชนที่รัฐกำกับดูแล
หรือรัฐวิสาหกิจที่กำกับดูแลนะครับ

ผู้อภิปรายชี้ให้ท่านเห็นชัดออกวันที่สามสิบดำรงตำแหน่ง

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผมเอามาย้ำให้ท่านเห็นเนี่ย
มันเป็นไปตามข้อกล่าวหาท่านชี้แจงไม่ได้ครับ

ประเด็นต่อไปครับที่มีการกล่าวหาท่าน
ท่านเองก็ออกมาแสดง

การปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร

ที่เป็นหน่วยงานอยู่ในสกสค.

ตำราพิมพ์แบบเรียนพิมพ์หนังสือ
ยุคท่านนะครับท่านกวาดล้างเตี้ยน

ขณะนี้เนี่ยการพิมพ์หนังสือที่เดิมเป็น
หน้าที่ขององค์การค้า
เป็นส่วนใหญ่ครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

เพราะมีคนมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่
พอสมัยท่านครับจากร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบขยับมา
จนปีนี้เนี่ยจ้างบริษัทพิมพ์ภายนอก
ร้อยละร้อยเลยครับ ร้อยละร้อย

ก็เป็นเหตุเป็นผลนะครับบอกว่า
มันขาดทุนมันจำต้องเปรียบเปลี่ยนโครงสร้าง
การจ้างผู้ประกอบการภายนอก
ลดกำลังคนภายใน
เป็นการปรับเปลี่ยนพัฒนาองค์กรที่ดีขึ้น
ท่านอ้างว่าค่าแรงมันสูงท่านประธานครับ

ผู้ประกอบการพิมพ์ภายนอกเนี่ย
ค่าใช้จ่ายของท่านก็ยังอยู่
ท่านเอามาควบรวม นับเป็นค่าใช้จ่าย

มันก็สูงนี่ครับมันก็ขาดทุนสิครับ
และที่สำคัญท่านไปกำหนดแนวทางที่จะทำให้มันมีราคาในการจัดพิมพ์มากขึ้น

เมื่อเปรียบเทียบกับการพิมพ์ทั่วไป

เพิ่มอะไรไม่ทราบ เรื่องปกเรื่องต่างๆมันทำให้ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น
ท่านก็พยายามยกเลิกตรงนั้น
คนงานขนาดนี้เนี่ยครับพนักงานเหลือขนาดนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบห้าคน
จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน
ก็มาร้องสารปกครอง

และท่านเองก็บอกท่านจ่ายเยียวยาไปแล้วด้วยส่วนหนึ่ง
บางคนได้หกแสนบางคนได้สามล้านเองต่าง
แต่สิ่งที่มันน่าแปลกครับท่านประธานครับ

อยู่ภายใต้การดูแลของสคสคที่เป็นร่มใหญ่
เวลาจ่ายเงินค่าพิมพ์ครับ

องค์การค้าต้องไปกู้เงินมาจากสกสค.

แต่เวลาจ่ายเงินกลับออกจากสกสคโดยตรงจ่ายไปที่โรงพิมพ์โดยตรง
โรงพิมพ์ก็มีหน้าที่ที่ออกใบเสร็จรับเงินมาส่งให้องค์การค้า

สตงตรวจสอบเจ้าหน้าที่วุ่นวาย

ผม ด้วยความเคารพผู้อภิปรายกล่าวหาท่านว่าส่อทุจริต
มันมีอะไรตอบแทนหรือเปล่า

ท่านชี้แจง ในประเด็นนี้ไม่ได้
ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับว่า
ท่านไม่ได้สมควรที่จะได้รับความไว้วางใจจากสภาแห่งนี้
ประเด็นฮุบเงินครูเมื่อปีที่แล้วผมอภิปรายไปแล้ว
กองทุนเงินสนุนพิเศษและส่งเสริมความมั่นคงนะครับ
ตามโครงการสวัสดิการเงินกู้ชพคของครู และ ครอบครัวที่เป็นสมทบเนี่ย
มสิบสี่ของท่านจัดการเรียบร้อยฮุบไปเรียบร้อย
ท่านชี้แจงเพียงแต่บอกว่าต่อไปก็จะพยายามหาจัดสวัสดิการ
แต่ท่านไม่ได้ชี้ว่าประเด็นที่ท่านยึดเงินเข้าไปเนี่ย
ทั้งทั้งที่เป็นเงินส่วนตัวเขานะครับ
มีกลไกที่ไปจัดการจากธนาคารธนาคารคืนให้
ท่านได้เข้ามา เดือนละสองร้อยล้านโดยประมาณสิบสองปี สองหมื่นกว่าล้าน
ท่านเอาไปเอาไปแล้วเอาเงินนี้ไปใช้หนี้ให้คุรุสภา
ไปใช้หนี้ให้องค์การค้าก็มีประเด็นมีปัญหากันอยู่
ท่านชี้แจงไม่ชัดเจนในประเด็นเหล่านี้เป็นข้อสงสัย
ไว้ใจท่านไม่ได้ครับที่จะให้ท่านทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาต่อ
ประเด็นอื่นในมิติทางการเมืองอันนั้นแน่นอนครับ
ความต้องการของนักเรียนนักศึกษา ของครู ทั้งแต่งชุดดำนะครับ
มาเรียกร้อง ตั้งกลุ่มชื่อตัวเองว่าเป็นนักเรียนเร็ว
เพื่อจะบอกกับท่าน ถึงเลวก็มีสิทธิ์มีเสียงมีข้อเรียกร้อง
สมาชิกท่านหนึ่งครับ อภิปราย จนสื่อมวลชนนำเอาคำพูดของท่าน
ไปตั้งฉายาท่านน้ำตีใหม่นะฮะ น้ำตีบาทเดียว
แต่ท่านร่ำรวยมากนะครับ แต่บาทเดียวนี่เป็นฉายาในสภา
ที่ท่านมีเมตตาให้อาหารกลางวันให้กับลูกหลานเยาวชนคนของประเทศบ้านนี้เมืองนี้
ต้องขอบคุณท่านครับบาทก็มีค่าสำหรับพวกผมคนบ้านนอกเนี่ย
มีค่าครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านต่อไปครับ
ท่านตรีศักดิ์สยามชิดชอบต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านด้วยความเคารพ
ประเด็นที่ ต้องมาขยายต่อและบอกซ้ำนะครับ
ว่าเราไม่สามารถไว้วางใจของท่านได้ แน่นอนครับ
สสจิรยุห่วงทรัพย์อภิปราย ชี้เห็นประเด็นต่าง
โดยการล้มประมูล ฟังคำตอบท่าน
ไม่ชัดเจน ท่านก็อ้างว่ามาทำได้
และมีคำพูดตอบในสภาแห่งนี้บอกว่า กล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์
ท่านกลับบอกว่าใครได้ประโยชน์ แล้วมันผิดกฎหมายไหนอะผิดกฎหมายอะไร
กรรมนะครับ มันจะเกิดจากการกระทำและผลกรรมนั้นมันจะเห็นชัดขึ้น
รถไฟฟ้าสายสีส้มครับ แม้ว่าจะอยู่ในกระบวนการของการฟ้อง
สารปกครองท่านก็ไม่รอคำพิพากษา ท่านรีบจัดการ นะครับ
ปรับเกณฑ์ใหม่ เพื่อจะมีการ ประมูลกันใหม่
เพื่อนสมาชิกพูดไปเยอะในประเด็นอื่นครับ
ผมขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียดเหล่านั้น
เพราะมันชัดเจนอยู่แล้วในตัวคำข้อเก่าหา
ท่านรัฐมนตรีท่านต่อไปครับท่านประธานครับ
ท่านลำตีท่านนี้ถูกกล่าวหาว่า
เป็นผู้เอื้อประโยชน์ให้กับเครือญาติ

ผมสรุปประเด็นง่ายอย่างนี้นะครับ

เอาประเด็นแค่นี้พอครับท่านประธานครับ
ถึงแม้จะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ก็อ้างอิงได้

ปปชส่งสำนวน นิพนธ์ต้องพูดถึงครับ
เพราะว่าเป็นชื่อน้ำตรีที่ถูกกล่าวหา

จัดซื้อ รถอเนกประสงค์
ท่านประธานครับ ชี้มูลแล้ว
ท่าน รัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าพรรค
ได้พูดบอกว่าถ้าเจอคนทุจริต
ท่านจะจัดการทันทีฝากไปดูด้วยนะครับ
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมในการต่อสู้นะครับ

บวกกับ ท่านมีคดีอยู่ในปปชเป็นสิบคดีเลย
แค่นี้เองก็เป็นเหตุเป็นผลที่ ไม่สมควรอย่างยิ่งครับ
ที่จะดำรงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไป
ส่วนตัวผมกับท่านสนิทกันครับ

แต่ว่าผมทำหน้าที่ตรงนี้
เป็นหน้าที่ในบทบาทของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

ก็แล้วแต่ว่าสมาชิกสภาแห่งนี้จะให้ความไว้วางใจท่านหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าแค่ประเด็นนี้เนี่ยครับ
ความเป็นรัฐมนตรี ที่มีคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามนะ
โดยเฉพาะมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยครับ มันชัดเจน
ท่านประธานที่เคารพครับ พระเอกของงาน
สี่วัน ท่านเป็นพระเอกตลอดครับ
เพราะกระบวนการวิธีการอภิปรายในปีนี้นะครับ
ผมต้องขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านท่านประธานวิบฝ่ายค้าน
คณะทำงานพักร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดเราวางโครงการอภิปรายไว้
ถือว่าดียิ่งครับ ทำให้ผมมีความมีโอกาสได้สรุปได้

เพราะเรากำหนดโครงเวลาของการอภิปรายไว้ใช้ชั่วโมงเป็นหลัก
และ ขอความร่วมมือกับเรียนท่านประธานท่านประธานอนุญาตบอกว่า
ผู้ถูกอภิปรายหลักเช่นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
จะถูกอภิปรายทุกวัน
จะถูกอภิปรายทุกวันถูกกล่าวหาทุกวัน
ในแต่ละเรื่องในแต่ละประเด็นตามข้อเก่าหา
เพราะข้อเก่าหาท่านครึ่งหน้ากระดาษนะครับ

แต่ผมขออนุญาตเอาประเด็นสำคัญสำคัญในการกล่าวหาทั้งสี่วันเนี่ย
มาขมวดให้ท่านประธานเห็นว่า

จากข้อกล่าวหาจากพยานหลักฐานนะครับ

คำว่าใบเสร็จทางการเมืองนะครับ
แน่นอนคนส่วนใหญ่คาดหวังใบเสร็จคือใบเสร็จรับเงิน

ทุจริตที่ไหนเขาจะไปออกใบเสร็จให้กันและกัน
แต่มันก็มีใบเสร็จที่เป็นบุคคลที่เราเรียกพยาน
และใบเสร็จทางการเมืองที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความเสียหายที่เกิดขึ้น
ผลร้ายผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะคือใบเสร็จที่แท้จริง

ที่ท่านนายกไม่สมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ของประเทศชาติบ้านเมืองเรา
เป็นคำอภิปรายของสสจิรพรสินทุไพร
พี่น้องประชาชนสนใจทั้งในและนอกประเทศ
เพราะสิ่งที่ท่านสสจิรพรได้กล่าวหาท่านนายกคือคดีเหมืองทองอัคราครับ
ท่านใช้อำนาจโดยมิชอบใช้มสี่สิบสี่เนี่ย ที่เป็นกฎหมายที่ท่านออกเอง
ไม่ได้ผ่านรัฐสภา ไปยึดคืน หรือปิดเหมือง
ท่านบอกปิดชั่วคราวก็แล้วแต่ท่านจะใช้ภาษา
แต่ถ้อยคำในคณะอนุญาโตลการที่เข้าสู่กระบวนการการพิจารณา ข้อพิพาทที่เขาร้องฟ้องราชอาณาจักรไทยเนี่ยท่านมันครับ
ซึ่งเป็นข้อห้ามใน ข้อตกลงการค้าไทยออสเตรเลียหรือทาฟต้าท่านประธานครับ
เขาเลยใช้ตรงนั้นนะครับมาฟ้อง
ถ้าท่านใช้กฎหมายปกตินะครับไม่มีใครฟ้องหรอกครับ
โดยเฉพาะท่านอ้างเหตุผลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของ สุขภาพของพี่น้องประชาชน
แต่ท่านใช้กฎหมายพิเศษ ตามอำเภอใจ

ขณะที่ปิดก็ใช้กฎหมายปกติปิดอยู่นะครับ
แล้วใช้กฎหมายพิเศษปิดเข้าไป

กระบวนการเข้าสู่การต่อสู้ข้อพิพาท
ท่านสสจิรพรเล่านะครับ
ต่อเนื่องมาจาก ท่านดรสุทินคลังแสงได้เปิดประเด็นนี้ไว้

ไต่สวนข้อพิพาท
เสร็จแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาครับ

คณะอนุญาโตรการหว่างประเทศเนี่ยพิจารณาเสร็จ

ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือ

พูดง่ายๆก็คือการต่อรอง
ไกล่เกลี่ยว่าคู่กรณีจะมี
ไกล่เกลี่ยมีการต่อรองกันอย่างไร
ก่อนที่จะมีเขียนคำชี้ขาด
คำชี้ขาดอวอร์ดที่จะออกจริง
จะออกภายในเดือนสองเดือนนี้ครับท่านประธานครับ
ชี้ขาดว่าใครผิดใครถูกอย่างไร
เขากล่าวหาว่าเราไปปิดเหมืองเขา

ด้วยข้ออ้างที่ไม่มีการพิสูจน์
ท่านสสจิรพรบอกชัดเจนครับ
หน่วยงานของรัฐสี่หน่วยงานตอบชัดเจนครับ
ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์

แต่ท่านก็ยังจะใช้อยู่

มุมที่สำคัญที่สุดคือหลักฐานมัดแน่น
คณะเจรจาที่ทำหน้าที่เรื่องนี้ มีการประชุมลับกันครับ
แต่ว่าความลับไม่มีในโลกท่านสสจิรวัตรเอามาเปิดเผยในสภาแห่งนี้
ในข้อเสนอ การยกที่ นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนให้ยุติ
หรือถอนฟ้อง ชัดเจนครับ มีผลการประชุม

อาชญาบัตรพิเศษครับสำรวจแร่ สามแสนเก้าหมื่น กว่าไร่
ตีว่าสี่แสนไร่ที่เพชรบูรณ์อันนี้อนุมัติเรียบร้อยครับ
แล้วรออนุมัติอีก ห้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ตีเป็นล้านไร่ท่านประธานครับ
เพื่อแลกกับการถอนฟ้อง ยุติคดี
ท่านประธานครับ คำตอบจากพลเอกประยุทธ์ในฐานะเป็นผู้ใช้อำนาจ
ที่จะแสดงความรับผิดชอบ คำตอบจากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
ตอบย้อนหลังในสิ่งที่ท่านสสจิรพรอภิปรายไปหมด
ไม่มีคำชี้แจงที่ชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไรจะเอาอย่างไร
เพียงแต่ตอบว่าอยู่ในกระบวนการ

หนี้จำนำข้าวสิบสองปี

ชอบยกความผิดของคนอื่น
ชอบผลักความผิดเอาความผิดของคนอื่นมา
เพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง
ที่ผมใช้คำว่าเป็นโรคหลงตัวเองไงท่านประธานครับ

ท่านยังมาย้อนกับผมอยู่เลยครับบอกว่า
สัญญาณอันตรายที่เป็นโรคหลงตัวเองมีสิบเจ็ดข้อ
ท่านตอบกับผมในสภาแห่งนี้บอกว่าไม่มี
ผมไม่มีสิบเจ็ดข้อผมมีข้อสิบแปด
ไม่ทุจริตจนชาชิน

กล่าวหากลับมาว่าพวกผมทุจริตจนชาชิน

เห็นอย่างนี้ท่านประธานครับมันก็เลยเป็นหลักฐานมัดแน่นในตอบ
ก็ไม่ชัดเจนชี้แจงก็ไม่ได้
แน่นอนครับถ้าจะยุติก็คือเอา
ทรัพยากรธรรมชาติของเราเองเอาสินทรัพย์ของเราเองไปแลก
เพื่อปกป้องคุ้มครองความผิดของตัวเอง
ชายชาติทหารน่าจะอายนะครับท่านประธานครับ
ยอมเสียแผ่นดินนะท่าน ชายชาติทหารยุคก่อน
เขายอมเสียเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดิน
แต่ชายชาติทหารที่ชื่อประยุทธ์เอาแผ่นดินไปเลือกกับชีวิตและเลือดเนื้อของตัวเอง
โลกมันกลับตาลปัตรไม่ไว้วางใจครับท่านประธาน
เป็นเรื่องแรกครับ เรื่องที่สองท่านประธานครับ
มันเป็นความผิดพลาดล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่ของท่าน
ปล่อยปะละเลยให้มีเรื่องของกระบวนการการส่งสวย
ส่วยแรงงานข้ามชาติผมอภิปรายไปแล้ว
เรื่องบ่อน ท่านก็ตอบ
แต่ลักษณะการตอบก็เหมือนกับการทำหน้าที่ปกติ
แต่สิ่งที่ท่านตอบคือท่านยอมรับชัดเจนว่ามันมี
มันเกิดขึ้นในประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้
ข้อกล่าวหาของเราคือท่านปล่อยปละละเลย

ท่านไม่มีความรู้ความสามารถ ที่จะไปจัดหาบริหารจัดการเรื่องนี้ได้เนี่ย
ท่านไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
คำพูดที่บอกว่าร้อยนายกพันนายกก็แก้ไม่ได้
นั่นเป็นประเด็นแก้ตัวที่พูดเพียงเพื่อ จะปกป้องว่า

ด้วยความเคารพท่านนะครับถ้าเราไปดูในรายละเอียดความเสียหายเรื่องนี้เนี่ยมันมากมาย
ถ้าไม่มีโควิดลอกระลอกสองเนี่ยท่านประธานหรือระลอกใหม่เนี่ย
เรื่องเหล่านี้ก็ยังฝังแน่นอยู่ในสังคมไทยเรา
ต้องขอบคุณมันเหมือนกันนะท่านประธานขอบคุณโควิดที่พิชิต
ความเหลวแหลก ความล้าหลัง ความไร้ประสิทธิภาพ ความล้มเหลวของการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับเพราะมันปรากฏโฉมอยู่ขณะนี้
ไปเยอะมากชี้ให้เห็นแล้ว ผมเอาประเด็นสำคัญที่จะมาขยาย
ต่อเนื่องไปเกิดจากการระบาดของโควิด การบริหารจัดการที่
ไม่มีประสิทธิภาพ

ที่ไม่มีความเหมาะสม

เห็นคนในชาติเหมือนปลวกเหม็นมด

เงินเยียวยาของท่านที่มีเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเนี่ย

โยนไปเหมือนให้อาหารไก่

ไอ้ไก่ตัวไหนมันแข็งแรงมันก็ได้กิน

มันถูกดีดออกวงนอกทั้งหมด

ผมไม่อยากเปรียบ
ภาพที่เกิดขึ้นของความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย
ไร้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มากที่ดูถูกดูการกระทำอย่างนั้น

มันมีคนอีกสองล้านอย่างน้อยนะครับ

ท่านก็รู้อยู่ว่าท่านมีเวลาตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาไปถึงวันที่ยี่สิบห้า
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาบอกในสภาแห่งนี้บอกว่า
ขาดการประชาสัมพันธ์ไปเข้าใจผิดว่ามีวันเดียวคนเลยทะลักมา

ภาพที่รันทศที่สุดครับสองตายาย
รอมาครึ่งวันต้องเอาห่อข้าวมากิน นั่งกับพื้น

นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ที่เราไม่อาจที่จะไว้ใจ
ให้พลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำ

สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับท่านประธานนะครับ

ญี่ปุ่นเกาหลีประเทศอื่นเนี่ย

ตรงกับความต้องการที่พี่น้องประชาชน
เขาจะนำไปใช้ในวิถีชีวิตประจำวันของเขา

ที่มีขายในร้านทงฟ้า

กลับไปในพื้นที่ผมนะท่านประธานครับ

ไม่เอามามันก็จะหมด

บอกว่าอยากจะพัฒนา
โดยการจ่ายผ่านแอป
เทคโนโลยีนะครับ
แอปพลิเคชันในการจ่ายตังค์

ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าตามถนนหนทาง

วิธีการคิดนโยบายแบบนี้

ก่อผลร้ายท่านประธานครับ

เขาเรียกโกงออนไลน์ขึ้น
ท่านมิ่งขวัญ นะครับ ได้อภิปรายไปให้เห็นภาพชัด
ผมมาตอกย้ำรัฐบาลสร้างสิ่งที่ ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมไทย
คือการโกง ส่งเสริมให้มีการโกงออนไลน์

ไปเสียบไปรูด บางทีได้ของแลกมา
เจ้าของร้านก็ใช้กลไก บางครั้งวันหนึ่งสี่สิบครั้ง
แม้จะกำหนดวงเงินเอาไว้กรณีที่เป็นคนละครึ่ง
หรือเราเที่ยวด้วยกัน แต่แอปนี้ถ้ากรณีเป็นการเยียวยานะครับ
ไม่ได้กำหนดวงเงินนะครับให้อาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพัน
แต่ที่ โกงที่แบบจำเป็นที่สุดเพราะเขาต้องการเงินสดท่านประธาน
ทราบไหมครับ เขาเอาไป ร้านที่ใช้ รูดสินค้า
รับสินค้าเขามีวงเงินอยู่ หนึ่งพัน เขารับมาหมด
แล้วเดินไปอีกห้าเก้าครับไปขายให้ร้านขายของชำข้าง
ขอแค่แปดร้อยพอ พบทุกที่ครับท่านประธานครับ
แปดร้อยพอผมต้องการเงินสดผมจะไปซื้อยาให้ลูก
ร้อยละยี่สิบท่านประธานครับ ท่านใช้เม็ดเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้าน
ในการเยียวยาเนี่ยร้อยละยี่สิบที่สูญเสียไปตรงนี้เนี่ย

ไม่ใช่นิสัยของพวกผมจะเป็นอย่างนั้นนะครับ

ท่านสามารถคุม

ตามข้างถนนตามตลาดนัด

ร้านธงฟ้าหรือร้านอื่นที่ท่านมีอยู่

แต่ว่าสิ่งที่โกง ที่อยากจะกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพก็คือว่า
เป็นโกงระดับรัฐบาลครับ
โกงระดับชาติ
โกงระดับชาติระดับรัฐบาล
ทำไมผมว่าโกงระดับรัฐบาลครับ
เพราะว่าการใช้แอปแบบนี้มันตรวจสอบไม่ได้ครับ

ว่าเม็ดเงินที่ไปไปยังไงอยู่ไหน
นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนที่ท่านคิดว่าดีนะครับ
แต่มันส่งผลร้ายกระทบต่อสังคม

การค้าออนไลน์ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่
มีมูลค่าในสี่ล้านล้านต่อปีนะครับ
ในบ้านเราเนี่ยในเมืองไทยเนี่ย

คนที่เข้ามา เป็น ผู้ได้รับประโยชน์สูงสุด

ไทยเราน้อยมากในสี่ล้านล้านต่อปี

การที่ท่านจะใช้แอปพลิเคชันในการที่จะเป็นลักษณะของการจ่ายเงิน

ถ้าท่านเขาไม่ไปแก้ไขไม่มีวิธีคิดปรับปรุงใหม่เนี่ย
เราก็ตกเป็นเมืองขึ้นทางด้านเศรษฐกิจของประเทศอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นไป
ในแง่เศรษฐกิจอีกเรื่องท่านต้องกลับเรียนท่านประธานครับ
ท่านประธานครับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่มีมาตรการ ที่จะกำหนด
เรื่องราคาสินค้าที่ชัดเจน
ทำให้พ่อค้าไม่ว่าระดับกลางระดับล่าง
สามารถขึ้นราคาสินค้าหรือระดับบนเนี่ยนะครับ
ได้ตามอำเภอใจนะ ได้ตามอำเภอใจครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทำไม่ได้คือค่าแรงฮะ
ค่าแรงท่านประธานขึ้นยากมาก ทำได้ยากมาก
มันสวนทางกันราคาสินค้าขึ้นแต่ค่าแรงต่ำ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาพเศรษฐกิจของเรา
ซึ่งผู้อภิปรายได้เน้นย้ำไปแล้ว ท่านประธานครับ ในเรื่องวัคซีนครับ
เป็นปัญหาของประเทศขนาดนี้แล้วเขาจะพูดกันต่อต่อไปอีกสองปี
การจัดหาวัคซีนที่ไม่เปิดโอกาส
ให้มีทางเลือก สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทย
ปิดกั้นทางรอดของพี่น้องประชาชนคนไทย
ทางรอดพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไป
สามารถจะฉีดวัคซีนได้สองยี่ห้อเองนะครับท่านประธาน
ที่จะผลิตแล้วก็มีโอกาสฉีด
บอกว่าอยู่ในเมืองไทยเรา
วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนที่ ใช้เขาเรียกไวรัสเวคเตอร์
มีตัวนำพาเป็นไวรัสพาโปรตีนเข้าไปนะครับ
เข้าสู่ร่างกายไปจับกับตัวที่สร้างภูมิคุ้มกัน
แต่อีกตัวหนึ่งก็คือที่เราจะมีโอกาสก็คือ
ล้านโดสที่ที่จะเข้ามาเร็วนี้
ที่บอกคนไทยจะได้ฉีดปลายเดือนนี้
ท่านประธานครับทำไมมีโอกาสแค่สองตัวครับ
เพราะว่ากลไกการจัดการบริหารวัคซีนเราเนี่ย
เราตกขบวนครับ กับตัวอื่นหรือทางเลือกอื่น

มันเป็นความด้อยหรือไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ
คาดการณ์ มองมิติใดมิติหนึ่งมากเกินไป
ผมไม่ลงลึกครับมิตินั้นคืออะไร
แต่ไม่ได้มองว่าเศรษฐกิจเราจะฟื้น
เพราะความเชื่อมั่นเรื่องของภูมิคุ้มกัน
วัคซีนมันมีความจำเป็นที่ต้องเร็ว

อย่าปิดกั้นภาคเอกชนที่เขาจะนำเข้ามา
ตอนนี้เรากำลังผูกขาดต้องผ่านรัฐเท่านั้นนะครับ
ท่านประธานอันนี้คือสิ่งที่ ผมอยากจะเน้นย้ำและขยาย
ในเรื่องของ เศรษฐกิจแล้วก็เรื่องโควิดแล้วก็เรื่องวัคซีน

เรื่องวัคซีนจำเป็นต้องพูดไปที่ท่านรัฐมนตรี

ท่านรองนายกรัฐมนตรีเพราะ เพราะครับ
ท่านหลุดลอกจากกฎหมายสี่สิบฉบับ
ที่ดึงอำนาจไปบริหารที่สบค.

เหลือแต่พระราชบัญญัติวัคซีนฉบับเดียวครับ

อำนาจนี้ท่านลำตรีอนุทินเป็นผู้กำกับดูแล

ก็ฝากเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ครับ
ได้พินาว่าจะไว้วางใจ
ในการบริหารการที่จะเป็นอนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่อย่าง
ท่านประธานที่เคารพ
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่เรากล่าวหาไป

มันเป็นผลประโยชน์มหาศาลของชาติ

เพราะผู้อภิปรายนะครับ ท่านประธานวิปสุทินคลังแสงได้เปิดประเด็นนี้ไป
มีคำตอบมาจากผู้ชี้แจงครับ
เรื่องของการกำหนด วันหมดอายุในการชดใช้
ตามพระราชบัญญัติว่าโดยการรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีระเบียบสำนักนายกรรมตรี
ที่ออกมารองรับ เรื่องนี้ ผมต้องเน้นย้ำครับ
เพราะคำตอบของท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาตอบว่า ยังไม่ได้ดำเนินการในการหาตัวผู้กระทำผิด
ที่จะมารับผิด ความผิดนี้เป็นความผิดฐานละเมิดที่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ทำผิดต่อรัฐหน่วยงานของรัฐ
เจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดต่อหน่วยงานของรัฐเอง
และข้อกล่าวหาของท่าน ผู้อภิปรายกล่าวหาว่าตัวรัฐมนตรีต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
เพราะท่านเป็นผู้ออกคำสั่งยกเลิก ท่านต้องรับผิดชอบ
เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นมีการฟ้องร้อง อนุญาโตตุลาตัดสินไม่นานนะครับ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
เราต้องชดใช้ เราต้องชดใช้ โดยข้อเท็จจริงครับหลังจากมีคำตัดสินชี้ขาดชัดเจนอย่างนี้เนี่ย
ตามระเบียบว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
ปี สองห้าสามเก้า ที่ออกตามกฎหมายรับผิดทางละเมิดท่านประธานครับ

กรณีผู้กระทำผิดเป็นรัฐมนตรีครับ
ต้องแจ้งต่อนายยกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีจะได้แต่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงหากละเมิด
ให้แล้วเสร็จภายในสองปีนะท่านประธานครับ

ก็มีความแตกต่างกันการตีอายุความ
นับแต่ ผู้แต่งตั้งได้วินิจฉัยว่า
ผิดตามที่กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ส่งข้อมูลมา

อายุความถ้านับสองปีก็จะหมดเดือนเมษา

ถ้าท่านยังปล่อยปละละเลยอยู่
ไม่ไปแต่งตั้งกรรมการเพื่อหาผู้รับผิด

เป็นความผิดของท่านที่ปล่อยปละละเลยทำให้ประเทศชาติเสียหาย

ต้องเป็นผู้ชดใช้หน่วยงานต้องเป็นผู้ชดใช้ครับ
แล้วไปไล่เบี้ยกับผู้กระทำผิด
ถ้าท่านดึงจังหวะเวลาไปหมดเวลาไปเนี่ย
ก็จะเกิดความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมือง

มีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่อง
ที่มีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ

เพียงแต่บอกว่าเป็นไปตามกลไกระเบียบวิธีการ
ไม่ได้ผิด แต่สิ่งที่มันเห็นเป็นกลไกกระบวนการทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การกำหนดคุณลักษณะหรือสเปคนะครับ
บริษัทผู้รับซื้อรับจ้าง เขาชี้ให้เห็นชัดเจน
มันส่อไปในทางที่จะแสวงหาผลประโยชน์ ท่านแจ้งข้อเก่าหานี้ไม่ได้
ผมก็ถือว่าท่านยอมนะครับยอมว่ามันเป็นอย่างนั้น
ก็ไว้ใจไม่ได้ครับท่านประธานครับ คนที่รับผิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายกรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบ
เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับพลเอกประยุทธ์
พูดกันช่วงหลังๆครับ เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการแต่งตั้งโยกย้าย
ท้องถิ่นท่านอยากจะลงโทษใคร ผมก็ย้อนไปสมัยมีมสิบสี่
ก็ใช้มสิบสี่จัดการเขา พอเขามาเป็นพวกท่านก็
เลิกการลงโทษแต่ประเด็นตรงนี้ที่เราพูดกันเยอะมากก็คือ
การแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจที่เอื้ออำนวย ที่ไม่เป็นไปตาม ความเหมาะสม
ของคุณธรรมเรื่องของระบบอาวุโส
มีการข้ามรุ่นมีการใช้คุณลักษณะพิเศษ
เอื้ออำนวยกับคนที่ท่านต้องการแต่งตั้งเข้ามาดำรงตำแหน่ง

ท่านก็ไม่สามารถตอบได้ในสิ่งที่มันเป็นข้อเก่าหาว่า
ท่านไปมี ผลประโยชน์เข้าไปเกี่ยวข้องปล่อยปละละเลย
หรือแม้กระทั่งบอกว่าท่านเองเป็นคนถือตัวเองตัวจากท่าน
ผมจะไม่ขยายเรื่องตั๋วครับเพราะมีประเด็นมาก
แต่ในระบบเขารู้กันหมดนะครับ ถ้าใครมีตั๋ว ก็ผ่านมีโอกาส
สิ่งเหล่านี้มันเป็น ผลที่เกิดขึ้นจากการบริหารราชการแผ่นดินของท่านครับ
ที่มันจะบ่อนซ่อทำลาย ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ทำให้พี่น้องประชาชนมีความลำบาก
ประเทศชาติเราโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมีแต่หายัน
นะ ท่านประธานที่เคารพ
พฤติการพฤติกรรมนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่
เราได้อภิปรายไม่วางใจเนี่ย

ขยายในบางประเด็นสรุปให้ท่านเห็นในบางประเด็นที่ชัด
แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่เขากล่าวหาไปเนี่ย ไม่มีคำชี้แจง นะครับ
หรือคำตอบที่พึงพอใจกับพวกเราเลย โดยเฉพาะพวกผมที่เป็นฝ่ายค้านนะครับ

ท่านประธานครับ ในช่วงท้าย
ผมมีเวลาอีกสามสิบห้านาที ผมจะไม่ทำให้ท่านประธานลำบากใจหรอกครับ
เพราะว่าเกรงว่ามันจะหมดเวลา
ตามสบายคุณหมอครับไม่เป็นไรครับ
เพราะตอนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาท่านประธานครับ
ผมจะไม่ใช้เวลาเหมือนสมาชิกบางท่านที่
อภิปรายจน สิบเอ็ดนาฬิกา
ห้าสิบเก้านาทีเคยมีมาแล้วท่านประธานครับ

เพราะเหลืออีกหนึ่งนาทีครับจะข้ามวันแล้ว
แต่ผมเองกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ถ้าเราปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
และท่านลำตีอีกเก้าท่านบริหารราชการแผ่นดินต่อไปนะ
มันก็จะไปทำให้สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธานนะครับเน้นย้ำครับว่า
กระบวนการของการร่วมกันคิด ร่วมกันคิดครับ
แบ่งหน้าที่กันทำ ร่วมกันรับประโยชน์
มันจะคงดำรงอยู่กับประเทศชาติบ้านเมืองเรา
ในภาวะวิกฤตอย่างนี้นะครับ
แล้วพี่น้องประชาชนจะเป็นยังไงท่านประธานครับ
ต้องช่วยกันครับท่านนะครับ ในสภาแห่งนี้
หรือแม้กระทั่งตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองหรือรัฐมนตรีที่เราอภิปรายครับ
ผมอยากจะขอร้องไปที่ จิตสำนึกของท่าน ผมเชื่อมั่นครับว่าท่านเองก็
รักประเทศชาติบ้านเมือง จงรักภักดี ต่อสถาบันสูงสุดของเรา
อยากเห็นลูกหลานเรามีอนาคต สิ่งที่ผ่านมา เจ็ดแปด ปีเนี่ย
ขอให้มันจบแค่นี้ครับ อย่าให้มันขยายต่อ
เรามาช่วยกันเถอะครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี
ผมขอใจท่านสักนิดมองกลับมาที่ ระบอบการปกครอง
ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อย่างพินิษพิเคราะห์และให้ความสำคัญ ขอใจท่านนะครับ
ขอใจท่านเถอะครับ เอาละเราไม่พูดกันว่า
ท่านจะมีที่มาอย่างไร จะวางโครงข่ายเข้าสู่อำนาจอย่างไร
ทอดอำนาจอย่างไร เราให้อภัยท่านฮะ
ถึงแม้บ้านเมืองมันจะเสียหายมาขนาดไหน ก็ยินดีให้อภัย
ถ้าท่านเริ่มคิดนับแต่วินาทีวินาทีนี้ แล้วพวกเรานะครับ
ในฐานะ ฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะต้องลงคะแนน
มีจิตสำนึกกลับไปตึกตรองครับเพราะข้อบังคับว่า
ต้องเว้นไปหนึ่งวัน อย่าได้ลงมติในวันเดียวกัน
เพราะต้องการให้เราไปตรึกตรอง ตรวจสอบใจ ตรวจสอบสมอง
ตรวจสอบผู้คนรอบข้างผลกระทบที่เกิดขึ้นลูกหลาน
อนาคตข้างหน้า ขอร้องเถอะครับท่าน
เรามาช่วยกัน ใช้วิถีทางตาม รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
เป็นตัวขับเคลื่อน ด้วยการลงมติไม่ไว้วางใจ การลงมติไม่ไว้วางใจ
ไม่ได้สร้างความเสียหายกับประเทศชาติ
มากกว่าที่จะคงให้ท่านรัฐมนตรีและนายมตรี

ท่านประธานครับ ผมฝากไปยังท่านนายกมาช่วยกันนะครับ
กรอบแนวคิดเดิมที่ท่านร่วมคิด ร่วมกันทำ

ทำลายล้างระบอบการปกครองระบบระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุกเนี่ย หยุดยั้งเถอะครับ
คืนอำนาจที่แท้จริงให้กับพี่น้องประชาชน
ผมว่านี่คือทางรอดของบ้านของเมือง
แล้วมันก็จะแก้วิกฤตทางการเมืองที่ลายล้อมอยู่
เขาชุมนุมเขาเรียกร้องเขาต้องการประชาธิปไตย
เพียงแต่ท่านนายกตัดสินใจองคาพยพทั้งหมดช่วยกันนะครับ

ให้มันเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ย
ผมว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ยากเลย
น้อยมากความสูญเสียก็ไม่เกิดขึ้น
ท่านประธานครับ ผมเองกราบขอบคุณท่านประธาน
ท่านประธานเป็นผู้นำทางด้านประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่
จิตปรารถนาของท่านความมุ่งหวังของท่าน
ท่านอยากเห็นบ้านเมืองนี้ มีความผาสุก
พี่น้องประชาชนมีศักดิ์มีสี
และก็ที่สภาแห่งนี้ ท่านมุ่งหวังท่านอยากเห็นมากว่า
จะเป็นสภาที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
สมาชิกพวกเรามีความรักสมัครสมานกัน
ช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เป็นฝ่ายค้านก็ค้านให้ดีที่สุด
เป็นฝ่ายรัฐบาลจะสนุนให้ดีที่สุดก็ทำไป

ผมขอนำ จุดมุ่งหมาย ที่ท่านประธานวิปฝ่ายค้านได้เสนอไว้
ความมุ่งหวังที่ผมอยากให้มีประชาธิปไตยที่แท้จริงนั่นคือ

แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากอภิปรายวันนี้นะครับ

คือการยกมือไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทุกท่าน
ตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นต้นมา
เราจะได้มี นายกรัฐมนตรีคนใหม่
เราจะได้มีคณะมตรีชุดใหม่
ที่มีการเลือกจากในสภาของเราหรือรัฐสภา
ผมต้องใช้คำพูดตามรัฐธรรมนูลที่เขียนอยู่

แล้วท่านนายกคนใหม่ก็จะได้ไปแต่งตั้งคณะมนตรีชุดใหม่

แต่ ประเด็นที่หวังสูงสุดอย่างนั้นในพรุ่งนี้คงไม่เกิดนะท่านประธานครับ
เพราะเวลาหนึ่งวันที่ผมฝากว่าไปดูใจท่าน
ไปดูสมองท่านไปดูหน้าลูกท่านไปดูหน้าภรรยาท่านที่บ้าน

และตัดสินใจเนี่ยเวลามันอาจจะน้อยไปฮะ

เสียงจะออกมาว่าไว้วางใจ
แต่ผมเชื่อมั่นนะครับความไว้วางใจตรงนี้มันจะมีนัยยะ
ที่มันจะเกิดในสิ่งที่หวังเรื่องที่สองของเรา
คือการปรับคณะรัฐมนตรีครับ
จะมีรัฐมนตรีหลายท่านนะครับ
ที่มีคะแนนแม้ผ่านไว้วางใจ
แต่คะแนนท่านจะผ่านเพียงผ่านเท่านั้น
เกินกึ่งของสมาชิกที่มีอยู่

แต่ มันจะเป็นคะแนนที่ไปบีบให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
กลับมามองว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านเขาพูดเนี่ย

ที่จะปรับเปลี่ยนการทำงานของคณะรัฐมนตรี

ท่านตรีที่ถูกปรับออกก็อย่าได้น้อยใจนะครับ
มันเป็นกลไกตามวิถีประชาธิปไตย

ท่านออกเพราะสภาไม่วางใจนี่มีศักดิ์มีศรีมากครับ

ความหวังอันที่สามของเรา

เห็นแก่พี่น้องประชาชนมากขึ้น

เอาใจใส่ให้กับพี่น้องประชาชนให้มากขึ้น

เมื่อท่านจะแก้ปัญหาใดๆเนี่ย

ประกาศสงครามกับความยากจน
ประกาศสงครามกับยาเสพติด
ประกาศสงครามกับผู้มีอิทธิพล

เพราะมันเป็นการทุ่มเท

ใช้ภาวะผู้นำที่มีอยู่
ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการประกาศสงคราม

ใช้กระบวนการของภาครัฐ

เข้าไปสนับสนุนอย่างเต็มที่

ไม่ต้องไปเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปหมด
ที่อุ้มค่อมอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา

มันมีปัญหาก็ทุ่มเทสู้กับมันเต็มที่

ต้องทุ่มเทเข้าไปคลุกไปสู้กับมัน
นี่อดีตนายกรัฐมนตรีท่านทำมาแล้วได้ผลนะครับ วิธีการอย่างเงี้ย ไม่ได้มีห่วงห้ามอะ
เอามาใช้ได้มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับ
และที่สำคัญครับการทำงานอย่างนี้เนี่ยประกาศสงครามอย่างนี้เนี่ย
อาวุธที่สำคัญคือองค์ความรู้
อยู่บนพื้นฐานขององค์ความรู้
ไม่ใช่ทำงานแบบมั่วไป
เหมือนที่ ท่านสมาชิกได้อภิปรายนำแต่แรกว่า
สิ่งที่ท่านล้มเหลวเพราะท่านทำงาน
บนพื้นฐานที่ไม่มีข้อมูลสนับสนุน
คิดเอาเองเออไป คาดการณ์ว่า

เป้าหมาย สิบห้า ล้านทะลักมา สี่สิบเอ็ด ล้าน
นี่เป้าหมายสามสิบเอ็ดล้านเนี่ย

ท่านชี้แจงมาแล้วว่าตัวเลขใกล้เคียงกัน

ท่านประธานครับ ทำสิครับประกาศสงครามกับมันเลย

เปลี่ยนนะครับวิธีคิดของท่านที่จะทำงาน

แม้ไม่เกิดสามเรื่องนี้นะครับ

ตามระยะเวลาปกติอีกสองปีข้างหน้า

วิธีการที่เราใช้วันนี้นะครับ
การอภิปรายวันนี้เนี่ยมันจะเป็นสื่อนะครับ
เขาเขียนมาเลยบอกว่ามันจะเป็นไฟสุมไฟสุมขอด

หรือเร็วอาจจะมียุบสภาอีกหนึ่งปีข้างหน้านะครับ

ว่าสิ่งที่เขาเห็น
มิติทางการเมืองเรื่องปัญหาต่าง
เรื่องความล้มเหลวเรื่องการแก้ปัญหาโควิด
เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องวัคซีน
เรื่องความเหลื่อมล้ำความไปอยู่ของเขาเนี่ย
เขาจะตัดสินวันที่เขามีโอกาส อีกสองปี
ถ้าท่านยังไม่ปรับเปลี่ยนยังไม่ทำอะไรนะครับ
ผมเชื่อมั่นว่าซีกนี้จะไปอยู่ซีกนู้นแทนนะ

ผมก็อยากเห็นนะครับอยากเห็นท่านประธานมาอยู่ร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ในอีกสองปีข้างหน้า ถ้ามีการเลือกตั้ง
ด้วยความเคารพท่านประธานครับสิ่งที่ผมได้สรุปมาทั้งหมด
เป็นสิ่งที่อยากจะกลับเรียนท่านประธานว่า
พรรคร่วมฝ่ายค้าน ทั้งหมดไม่อาจจะไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล
ไม่ไว้วางใจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อนุพงษ์เผ่าจินดา
ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ณัฐพลทีพสุวรรณ
ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบ
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนิพนธ์บุญญามณี
และ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และ อีกท่านหนึ่งนะครับผมไม่ได้เจตนาที่จะอ่านข้ามครับ
แต่ผมมองไม่เห็นต้องขอไปท่านประธานครับ
คือท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ทั้งเก้าท่านและหนึ่งในร่มตรี
พรุ่งนี้พวกผมเต็มที่ครับ
เพียงแต่ขอร้องไปยังเพื่อนสมาชิก ฝ่ายสนับสนุนครับ
ถ้าเห็นคล้อยตึกตรองดีแล้ว

มาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีให้กับบ้านการเมือง
เรามาช่วยลงคะแนนไม่ไว้วางใจกันครับ

ผมขอขอบคุณ คุณหมอชลน่านสำหรับคำพูดที่เป็นไมตรีนะครับ

เมื่อการอภิปรายเพื่อลงมติไม่วางใจสิ้นสุดลง
ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ให้สภาผู้แทนราษฎร ลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ
โดยไม่ให้กระทำในวันเดียวกับวันที่การอภิปรายสิ้นสุดลง
คุณหมอได้สรุปจบเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ครับ
เพราะฉะนั้นการลงมตินั้น
ที่ประชุมได้หารือร่วมกันภายนอกแจ้งให้ผมทราบว่า

ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน
เวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที

ขอขอบพระคุณ เพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้าน
เพื่อนสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาล

ที่ติดตามการปฏิบัติภารกิจของเรา
ผมขอปิดประชุมครับ